คุณพุทธและคุณจุ๋ยนะคะก็แต่งงานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เขาบอกว่าทุกที่เป็นที่ฮานีมูลค่ะ
สิ้นปีนี้ก็จะไปญี่ปุ่นด้วยนะคะ

ช่วงนี้ญี่ปุ่นอากาศดีด้วยนะ

ชีวิตข้าวใหม่ปลามันก็มีความสุขแฮปปี้มากครับ
ครับผมก็ดูแลกันให้กำลังใจกัน
แล้วก็ตั้งใจกันเอาไว้ว่าปีหน้าอยากจะมีน้องครับ
จริงก็ลงภาพกันเป็นปกติครับ
อย่างที่บอกว่าพอเราแต่งงานแล้ว
แล้วนี่คือคู่ชีวิตของเราอะไรอย่างนี้ครับ
พื้นที่ในในโซเชียลของเรา
หรือว่าโซเชียลของเขามันก็เหมือนของกันและกันอะไรอย่างนี้ครับ

คราวนี้มีออกมาเรียกอีกแล้วนะคะ

แต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาไปเจอกันแน่นอนค่ะ

ล่าสุดนี่เขาเขาเหมือนว่าจะต้องมีไปไปเสียค่าค่าปรับอะไรอย่างเงี้ยครับ
รับทราบข้อเก่าหาเสียค่าปรับอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งเราสองคนก็ทำทุกอย่างตามกระบวนการของกฎหมาย
อาจจะต้องไปในในช่วงเร็ววันนี้ครับ
ของผมเองคือหมายเรียกมาตอนที่เราอยู่ญี่ปุ่นพอดี
ก็เลยต้องต้องขอเลื่อนเขาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ตามตามสิ่งที่มันควรควรจะเป็นแล้วก็ให้เป็นอุทาหรณ์ ค่ะคือจะมีศิลปินนักแสดงหลายๆล็อตนะคะที่ต้องไป